ดูความคืบหน้ากรณีที่สองสาวคนหนึ่งเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี คนหนึ่งอายุ สามสิบ ปีค่ะ
ไปร้องทุกข์กับประหลัดอำเภอท่าม่วงกับในอำเภอท่าม่วงบอกว่าถูก
ประหลัดเทศบาลตะบนท่าม่วงเนี่ยมาเกาะแกะแตะอังรูปคำหัวแล้วแถมถามว่า
ชอบคนแก่ไหมรักพ่อไหมลักษณะคือลวนลามค่ะคุณผู้ชม
ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับประหลัดอำเภอกับนายอำเภอเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะตำรวจเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
พาสองสาวไปชี้จุดเกิดเหตุเลยนะคะว่าโดนกระทำเนี่ยจุดไหนอย่างไรบ้างนะคะ
แล้วหลังจากนั้น ช่วงเช้าเนี่ยสองสาวเข้าไปชี้จุดเกิดเหตุ
ช่วงบ่ายค่ะประหลัดเทศบาลตำบลท่าม่วงมาเลย
ข้อกล่าวหากับตำรวจแต่ยังคงให้การปฏิเสธนะคะ

อายุยี่สิบเก้ากับสามสิบปีซึ่งเป็นพนักงาน
จ้างชั่วคราวของเทศบาลตำบลท่าม่วงค่ะ
ตำรวจพาไปชี้จุดเกิดเหตุก็คือในอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลท่าม่วง
เช้าเมื่อวานนี้หลังจากที่ทั้งคู่ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
โดยจุดเกิดเหตุมีสามจุดด้วยกันได้แก่บริเวณโต๊ะทำงานของผู้เสียหาย
อันนี้จุดแรกจุดที่สองก็คือบริเวณห้องทำงานของนายกเทศมนตรี
จุดที่สามก็คือบริเวณห้องครัว
โดยการชี้จุดครั้งนี้ใช้เวลาไม่นานค่ะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้วเสร็จ
จากนั้นตำรวจได้ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
ก่อนที่จะสรุปสำนวนคดีเบื้องต้นตำรวจเชื่อว่า
น่าจะมีการกระทำผิดจริงก็เลยรับแจ้งความ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ต่อมาในช่วงบ่ายค่ะ
คนที่ถูกแจ้งความตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือประหลัดเทศบาลตะมนต์ท่าม่วง
ก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาคือกระทำอาณาจารย์แก่บุคคล
อายุเกินกว่า สิบห้า ปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ต่อหน้าธารกำนันเบื้องต้นผู้ต้องหารายนี้
ยังคงให้การปฏิเสธนะคะจากนั้นพนักงานสอบสวน
ก็นำตัวผู้ต้องหาไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ปล่อยตัวไปชั่วคราว
เนื่องจากว่าผู้ต้องหามาแสดงตนเอง
ไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีนะคะ